ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะมีให้เห็นอีกแล้ว
เรื่องของรถที่ไม่ยอมหลบให้กับรถพยาบาลหรือว่ารถกู้ภัย
อันนี้เป็นรถกระบะนะคะคือขับแช่ขวาตลอดเลยค่ะ
รถพยาบาลที่ขับตามมาเขาก็เปิดสัญญาณไฟ
เขาก็ส่งเสียงคือส่งเสียงผ่านลำโพงด้วยนะ
แต่ก็ไม่ยอมหลบนะคะจนกู้ภัยเนี่ยเขาก็ต้องถ่ายคลิปนี้

เพื่อที่จะถามว่าทำไมคุณไม่หลบรถพยาบาลคะ

เบี่ยงทางให้รถฉุกเฉินหน่อยนะครับด้านหลังมีผู้บาดเจ็บนะครับ ไม่หลบ มีเบรกใส่ด้วย ด้านหลังมีผู้บาดเจ็บก็ไม่สนใจนะครับ รถวีโก้ด้านหน้านะครับขอความกรุณานะครับ

ช่วงนี้ผู้บาดเจ็บอยู่ในการจุกแน่นหน้าอกนะครับ
ขอความกรุณาหลีกทางให้เรานำส่งผู้บาดเจ็บด้วยนะครับ

ไปพี่
นี่คือภาพที่ถ่ายจากในรถพยาบาลนะคะกู้ภัยที่อยู่ในรถเขาก็ถ่ายให้ดูว่าเขาทั้งเปิดสัญญาณไซเรน
เขาทั้งมีการพูดผ่านลำโพงว่าให้รถกระบะคันหน้าหลบให้หน่อยในรถพยาบาลมีผู้บาดเจ็บ
แต่รถกระบะคันข้างหน้าอย่างที่คุณผู้ชมเห็นคลิปภาพอะค่ะก็ขับแช่ขวาไปเรื่อยๆไม่ยอมเบี่ยงหลบไปที่เลนซ้ายนะคะ
ทั้งทั้งที่เลนซ้ายก็โล่งว่างนะคะ ไม่ใช่เบี่ยงหลบไม่ได้หรืออะไรครับ
จนสุดท้ายแล้วเนี่ยรถพยาบาลก็จำเป็นจะต้องแซงซ้ายออกไปเพราะตามปกติแล้วตามหลักเนี่ยค่ะรถพยาบาลรถฉุกเฉินเขาจะไม่แซง
เพราะว่าข้างในมีคนเจ็บมีอุปกรณ์ในการช่วยเหลือคนเจ็บเขาจะไม่สามารถแซงซ้ายแซงขวาได้
คันข้างหน้าเนี่ยต้องหลบนะคะเราเคยนำเสนอข่าวในลักษณะแบบนี้ไปหลายครั้งแล้ว
ก็เลยไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมรถกระบะคันนี้ไม่ยอมหลบ
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปค่ะที่หน่วยกู้ภัยสว่างบำเพ็ญจุดโรจนะจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
แต่ว่าไม่ได้เจอกู้ภัยคนที่ขับรถในคลิปค่ะก็เลยไปคุยกับเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ในโชธพรมเกษร
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ตามคลิปเมื่อสักครู่นี้ค่ะห้าโมงเย็นหนึ่งมีนาคมที่ผ่านมานะคะ
กู้ภัยกำลังนำคนเจ็บจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มคนเจ็บเนี่ยซี่โครงหักสามซี่นะคะที่อยู่ในรถพยาบาลคันนี้
แต่ว่ารถกระบะขับขวางอยู่ข้างหน้าไม่ยอมหลบค่ะเปิดสัญญาณก่อนแล้วประกาศผ่านลำโพงก่อนแล้ว
วิ่งไปแบบเป็นกิโลกิโลไม่หลบรถพยาบาลก็ต้องแซงซ้ายนะคะ
ล่าสุดคนบาดเจ็บที่อยู่ในรถพยาบาลพ้นขีดอันตรายแล้ว
แต่ก็ยังต้องนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลค่ะ อย่าคิดว่ากู้ภัยเปิดไฟเล่นเปิดไฟไปรับญาติไปรับเมีย
เพราะถ้าเราไม่ได้รับคำสั่งออกมาเราไม่สามารถเปิดไฟเปิดเสียงออกมาได้ ก่อนเปิดไฟเปิดเสียงเราขออนุญาตเจ้าที่ตำรวจก่อนทุกครั้งที่ปฏิบัติหน้าที่ ยังไงแล้วผมฝากพี่น้องทุกคนถ้าเห็นรถกู้ชีพรถกู้ภัยเปิดสัญญาณไฟขอเสียเวลานิดนึงหลบหลบให้หน่อยเพราะว่าชีวิตคนหลังรถ สิ่งสำคัญ
ถ้าหลบได้ถือว่าเป็นงานช่วยกู้ภัยทำบุญเหมือนกัน

บอกว่าก่อนที่จะเปิดสัญญาณไซเรน

แต่นี่คือจะไปส่งคนเจ็บที่โรงพยาบาล

ว่าห้ามขับเกินกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง

เราก็เคยเล่ากันมาหลายครั้งว่าเป็นความผิดตามกฎหมายนะคะ
ผู้กำกับการสพศรีมหาโพธิบอกว่าเห็นคลิปนี้แล้ว
อยู่ระหว่างตามตัวคนขับรถกระบะที่อยู่ในคลิปมาสอบสวนนะคะ
ว่ามีเจตนาอะไรที่ไม่หลบรถพยาบาล
แล้วก็จะมีการพิจารณาตั้งข้อหาเพื่อดำเนินคดีต่อค่ะ
นี่ห้ามขับเกินเจ็ดสิบเห็นไหม ถามว่าเอาแล้วรถกู้ภัยรถฉุกเฉินนะ ใช่ค่ะ
ให้ขับแค่นี้จะไปยังไงเขาจะไปเร็วได้ก็คือเราหลีกทางให้เขา
ใช่ค่ะถ้าเกิดช่องทางทางขวาโล่งสามารถไปได้เรื่อย

เขาก็จะไปถึงโรงพยาบาลได้อย่างทันท่วงที
คนป่วยคนเจ็บก็ปลอดภัยด้วย นะฮะ คันอื่นก็ปลอดภัยด้วยนะครับ ใช่ ค่ะ